ชาวเน็ตกำลังโอ้โหวิจารณ์กันสนุกทีเดียว

ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งแท็กซี่มา
แท็กซี่จอดกลางถนนเขาเปิดประตูลงจากรถ
โดยที่ไม่ได้มองว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขับมาข้าง

ขับมาเฉียวไปที่ประตูแล้วก็ล้มกลิ้งถลายไป

เพราะเขากระเด็นไปโดนรถอีกคันหนึ่งด้วยถูกต้อง

อย่ามาเล่นละครตามหลักวิทยาศาสตร์
แรงเสียดทางแค่นี้ไม่ใช่กิ้งจะตายขนาดนี้

คุณผู้ชมไปดูว่าไอฟิสิกส์ที่เขาว่าเนี่ย

คุณอาจจะเรียนฟิสิกส์มาแต่ดิฉันว่าคุณไม่ได้เรียนจริยธรรม

คือเหตุการณ์นี้มันเป็นคลิปอุบัติเหตุที่มีผู้ชายคนหนึ่งถ่ายเอาไว้บนถนนพระรามสามในกรุงเทพ
มีเจ้าหน้าที่และผู้เห็นเหตุการณ์กำลังช่วยผู้ชายที่นอนบาดเจ็บอยู่
นอนอยู่อย่างนี้ฮะกลางถนนมีคนเอาร่มไปกางเอาไว้ให้
เขาผู้หญิงคนนี้บอกว่าผู้ชายคนนี้แสดงละครตบตา

ซึ่งสาเหตุที่เธอรู้นั้นก็เพราะว่าเธอเนี่ยเรียนฟิสิกส์มา
และบางช่วงคลิปเนี่ยผู้หญิงคนนี้ลักษณะเหมือนจะไปเตะคนเจ็บด้วย
ขาขึ้นมาทำท่าเหมือนจะเตะ เหตุการณ์นี้มีคนเข้าไปดูแล้วเขาบอกว่า
มันไม่ใช่แล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือไปถ่ายคลิปเอาไว้
นะก็บางคนก็เข้าไปแสดงความเห็นถึงพฤติกรรมว่าโอ้โห
ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะสมด้วยประกันทั้งปวงแย่มากนะครับนายเอกมล
กิติพงศ์ภัยโรธเจ้าของคลิปบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ ค่ะ
เห็นผู้หญิงคนนี้ด่าทอคนเจ็บตลอดเวลาก็เลยนำโทรศัพท์ไปถ่ายพฤติกรรมเอาไว้
เพราะว่าเขาไม่ชอบไม่โอเคไม่เหมาะสมและคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเมา
เพราะว่ากลิ่นแอลกอฮอลนี่หึงทีเดียวไปฟังเสียงเขาหน่อยนะครับ
ผมว่าเมาเพราะว่าตอนเขามากระซิบข้างหูบอกว่าอย่าถ่ายอย่าตอนตอนผมเริ่มถ่ายตอนแรกอะ
มากระซิบตรงตรงข้างหูผมเลยเหมือนเขาเมาเขาแทบจะหอมแก้มผมอะ
คือกลิ่นเหล้ากลิ่นละมุดเลยครับมาเต็มครับ
ผู้หญิงคนนี้เขา มีท่าทีหรือว่าท่าทางจะเข้าไปดูไปสอบถามอาการคนเจ็บไหม
ไม่มีเลยครับมีแต่จะใส่จะเตะก่อนหน้านี้ก็มีด่าตำรวจและด่าผมแล้วก็ด่า
พลเมืองดีแถวนั้นด้วยครับ ด่าตำรวจด่าพลเมือง
ชี้หน้าด่าจะเตะทำท่าจะเตะคนเจ็บด้วยครับ
ตอนนั้นผมคิดว่าไม่เขา เสพยาหรือเมายาอะไรสักอย่างก็คิดว่าเขาไม่เต็ม
เพราะว่าเขารถชนกันเกี่ยวอะไรกับฟิสิกส์เกี่ยวอะไรกับหนึ่งคูณสอง

ก็มาแรงเสียดทานก็มีน่าจะเอกเคมีมากกว่านะโดนตัวไหนมาตอบ
นั่นสิฮะอ้าวคนก็ตามหาทีมข่าวเราก็ตามหา
พยายามติดต่อไปยังผู้หญิงในคลิปคนนี้ต้องการจะถามว่าเรื่องราวเป็นยังไง
แต่ว่าเราไปเจอเพื่อนของผู้หญิงในคลิปนี้ เพื่อนเขาบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนเขาเมาจริงเมาสุรามา
แต่ไม่ได้บอกว่าที่ทำไปด่าคนเจ็บทำไปทำไม
ซึ่งตอนนี้เพื่อนเครียดกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาก
ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดคือ
บอกว่าผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยเครียดมาก

และยังไม่พร้อมที่จะออกมาพบใครทั้งนั้น
ทีนี้ทางด้านของรองผู้กำกับ

เปิดประตูด้านซ้ายของรถแท็กซี่ที่จอดอยู่
ระหว่างรถกำลังจอดอยู่กลางถนน
โดยไม่ดูว่าข้างหลังเนี่ยรถจักรยานยนต์กำลังขี่ตามหลังมา
แล้วก็เลยไปชนกับประตูของแท็กซี่ก่อน

ทำให้เขาบาดเจ็บก็นอนอยู่กลางถนนนะครับ
วันนี้ตำรวจก็จะมีการเชิญคนขับแท็กซี่
คนบาดเจ็บเจ้าของรถเก๋งทั้งหมดทั้งมวล

ซึ่งเป็นคู่กรณีอีกคันหนึ่งไปสอบปากคำทั้งหมด
ส่วนผู้หญิงในคลิปตอนนี้ล่าสุด
เดินทางไปญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะกลับมาวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
พอกลับมาปุ๊บจะเอาตัวมาสอบปากคำทันทีนะครับ
คือจริงต้องบอกว่าเขาอาจจะ acting หรือไม่ acting
เราไม่รู้แต่ว่าสิ่งแรกเลยเนี่ย
เราต้องตระหนักก่อนว่าเราเปิดประตูไปชนเขา

สิ่งแรกคืออย่างน้อยถามก่อนว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า

เมาอะเข้าใจได้คนมันเมาอะมันไม่มีสติอะ
เมื่อรู้เมื่อมีสติแล้วส่างเมาแล้ว
ออกมาขอโทษรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นก็พอ
เฟซบุ๊กโพสต์ขอโทษซะทุกอย่างมันจะได้เบาลง คนเข้าใจดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ